แต่เวทีประกวดสาวงามอันนี้สาวไม่งามแต่สาวชื่อยาวยาว ยาวแค่ไหนไปฟังกัน อืมค่ะ
เผชิญจีปฏิผลแจ่มจำเริญเจอจำรัดอภิวัตมหาคุณศรีรามเนตรนครหิงนรสิงห์ขยันยิ่งปีติกองเกียรติอนันตคีรีวิมานเทเว อ่าเดี๋ยวกันตลาดมีคนไปล้อมมีคนไปล้อมเจ้าตลาดมีคนไปล้อม ชัยมณีนภราชสวัสดีโสภาเทวานรมิตเขลางนครเจ้า เออสาธุ อ๋อ ยังมาจบเจ้า อันนั้นได้กระจือ พี่น้ำแข็ง

ฉันไม่สามารถทวนชื่อเธอได้เลย

ทวนไม่ได้แล้วนั่นคือแค่ชื่อ

แค่ชื่อถ้าเกิดว่าให้เธอแนะนำนามสกุลตอนนี้แปดโมงห้านาทีใช่ไหม
หมดเวลารายการแล้วยังนามสกุลไม่จบเลยจ้ะ

สงสารคนทำทรัพย์จริงอันนี้ยอมใจ ยอมใจ

แกะทรัพย์ชื่ออย่างเดียวเลยคุณผู้ชมข่าวนี้
เสียเวลากับข่าวนี้เยอะมากนะฮะ
โอ้โหนี่เป็นผู้เข้าประกวดเทพีตีนธาตุครับ
เป็นเวทีประกวดสาวไม่งาม
จัดขึ้นเป็นปีแรกนะเออสร้างสรรค์ดี
นี่เดี๋ยวต้องบอกนะ ไอ้สาวไม่งามนี่คือเราไม่ได้บูลลี่เขานะ อะไรนะ

เวทีอื่นสาวงามมันมีเยอะแล้วอันนี้สาวไม่งามครับ
จัดปีแรกในงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุ
หรือว่างานปลอยหลวงวัดปงสนุกตำบลเวียงเหนือที่ลำปาง
จัดเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมา
คนเข้าประกวดเนี่ยสิบหกคนจากลำปางลำพูนเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนครับ
โอ้โหสิบหกคนจัดไม่ยันเช้าเหรอเนี่ย
ไม่ชื่อยาวแบบนี้ทุกคนเลย

แต่ก็เรียกเสียงหัวเราะได้จากกองเชียร์เยอะเลยครับ
นี่สมกับชื่อวัดเลยนะวัดปงสนุกครับ

กำหนดไว้อายุ สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
น้ำหนักละเท่าไหร่ขั้นต่ำสี่ขีด ไปจนถึงสองร้อยกิโลกรัม

เออความสูงตั้งแต่หัวเข่าถึงต้นตานครับ
ฝีปากกล้าหน้าไม่ต้องสวยแค่สนุกสนานเฮฮา
แต่งกายพื้นเมืองสร้างสรรค์กติกาไม่มีเกณฑ์ก็ไม่มีครับ
แค่ทำให้มีความรื่นเริงสนุกสนาน
ผู้เข้าประกวดทุกคนจะได้ค่าลิปสติกคนละสามร้อยบาท

เออผมว่าเออเขาประกวดสนุกดี

คนชนะเลิศเนี่ยหมายเลขสิบหกครับ

เขาครองตำแหน่งเทพีตีนธาตุเป็นคนแรกนะ

สาวไม่งามเนี่ยชื่อยาวที่สุดไม่รู้ได้ตำแหน่งอะไรไปหรือเปล่า

โอ้โหสร้างสรรค์ดีสร้างสรรค์ดี

เออมีรางวัลเยอะเห็นแล้วก็แบบ
ก็ได้รางวัลคนละร้อยบาทห้าร้อยบาทอะไรแบบนี้พันบาทก็มีนะ
ฉันชอบรางวัลอันนี้ธิดาหอระคัง
สำหรับคนที่ยีผมยกสูงที่สุด

ธิดาหอระคังได้ตังค์รางวัลเท่าไหร่รู้ไหมห้าร้อย